เมื่อสักครู่นี้คุณสุภาชัยยกมือใช่ไหมคะ
สั้นนิดเดียว นะครับอันแรกสุดเมื่อกี้คุณช่อพูดว่า อ่าได้เลย
ใครที่บอกว่าแก้ปัญหาเศรษฐกิจก่อนเนี่ยดูถูกประชาชนเนี่ย
ผมว่าใช้ถ้อยคำที่อาจจะเริ่มดูถูกผมด้วย
แล้วก็จริงแล้วเนี่ยสองก็คือยืนยันครับว่า
ผมไปพบกับชาวบ้านชาวบ้านมีปัญหาปากท้องจริง
เพราะฉะนั้นความเห็นชาวบ้านคนละกลุ่มก็ไม่ได้แปลว่าสิ่งที่คุณช่อพูดนี่ถูก
สองก็คือคุณชอบพูดในเชิงทฤษฎีเยอะแต่พวกผมนี่เจอของจริงมาเยอะ
เพราะฉะนั้นจะบอกว่าสิ่งที่ทฤษฎีทฤษฎีนี้เป็นทฤษฎีที่ผมก็อ่านมาเยอะ
เพราะผมเกิดมาก่อนตำราเดียวกันนั่นแหละ
เพราะฉะนั้นอยากจะเตือนด้วยความนุ่มนวลว่า หนูก็ว่าของหนูไป
แต่อย่าไปประเมินว่าพักอื่นเขาคิดไม่เหมือนตัวเอง
อาจจะบอกว่าเป็นการดูถูกประชาชนโลกนี้มันมีอะไรซับซ้อนอีกเยอะ
ประเด็นของคุณสุประชัยคือฉันเห็นด้วยตรงที่อย่านับรุ่นค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวโดนด้วย
ผมขอพูดสองประโยคได้ไหมครับ

ประโยคจริงประโยคที่หนึ่งผมบอกแล้วเมื่อกี้ตั้งคำถามเศรษฐกิจปากท้อง
ตอนนี้เขาเดือดร้อนตั้งแต่ปีห้าเจ็ดประโยคที่สองผมบอกว่า
เรื่องจะแก้กฎหมายเรื่องจะไปได้ไปไม่ได้
เงื่อนเวลามันบังคับยังไงมันก็ต้องไปตรงนั้น จ มันต้องเกิดขึ้น